ถูกต้องแล้วค่ะ

วันนี้คุณผู้ชมขาหลากหลายตัวเลขเลย
เอามาฝากกันแน่นอนรอติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแหมไหนวันนี้ก็เป็นวันเฮงวันรวย
คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมเรานะคะ

มีตัวเลขจากคนบันเทิงมาฝากเพียบเลยล่ะค่ะ

แม่ฮายอภพรลูกทุ่งสาวเจ้าประจำค่ะ
แน่นอนนะคะแม่ฮายมารอบนี้นะคะ
มาตามใจเรามาตามนัดเลยค่ะ

งวดก่อนหน้านี้จำได้ไหมพ่อวัยพจน์มาเข้าฝัน
ให้เลขแล้วเขาสนิทกันถูกเลขกันไป
ดังนั้นงวดนี้เราตามไปเลยค่ะ
แม่ฮายจุดทูปนะคะตามคำเรียกร้องคุณผู้ชม
เลขที่ได้นะคะตามเลขทูปเลย

ศูนย์แล้วก็เก้าสี่สี่คุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ดิฉันบอกให้เลยเนี่ยชัดละ

สี่สี่ สี่สี่เลขสวยนะคะ อะเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ ใช่

แม่สุสุนารีราชศรีมาค่ะ

ล่าสุด นะคะออกมา โพสต์คลิปบอกตัวเลขให้กับแฟนๆ ค่ะ งวดนี้ใครเล่นเลข อะไรนั่งใส่มาใน ค
คือแม่ก็แบบไลฟ์สดไปเรื่อยนี่แหละค่ะ
แม่ก็เล่าให้ฟังว่างวดนี้แม่เหมาลอตเตอรี่ไปร้อยกว่าใบลูก
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามเลขรางวัลสองตัวก็มี
ซึ่งเลขที่แม่สู่ชื่อชอบคุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะ
ก็คือเลขสี่หกแปดเนี่ยแม่บอกว่าแม่ซื้อมาทั้งเลขหน้าสามตัว
เลขท้ายสองตัวก็ซื้อนะคะอย่างละหกสิบใบ
ขณะที่ก็มีเลขท้ายสองตัวศูนย์ศูนย์อีกเจ็ดสิบกว่าใบ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มทุกงวดจริงค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคนนี้ก็ห้ามพลาดเจ้าประจำ
แล้วเราต้องโฟกัสเพราะว่าเห็งตลอด
ลูกสาวพญานาคค่ะธัญญาแล้วก็สาวลาล่าค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาบอกแนวทางตัวเลขกับแฟนคลับ
ที่ติดตามคุณผู้ชมซึ่งตัวเลขนะคะงวดนี้ที่เขาชื่นชอบ
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเธอนะ
ตรงกับแม่ฮายไหมเมื่อสักครู่ เก้าสี่ ตรงกับเลขธูปเลยพี่แจ๊ค
แล้วก็สี่สี่สองสี่ซึ่งพี่แจ๊กกะรีนตื่นเต้นมาก
คือดูดวงมาปีนี้เลขสองเลขสี่เลขสี่เนี่ยมันเป็นของพี่เลยจ้า
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ

ไปวันเกิดพี่อีทโปรงลางด้วยเห็นไหมล่ะ
ไปกันต่อค่ะกับนักร้องหนุ่มเสียงดีก๊อตจิรพัฒน์
อ่าคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันก่อนหนุ่มก๊อตเนี่ยเขาเดินทางไปร่วมงานบวงสวงสารเก่าที่เกาะคำชโนธนะคะ
คือเกาะนี้เขาอยู่ข้างเกาะคำชโนธนะคุณผู้ชม
บรรยากาศในงานโอ้โหเต็มไปด้วยสายบุญที่นับถือองค์ปู่พญานาค
เดินทางมาร่วมงานกันแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ซึ่งงานนี้นะหนุ่มก๊อตเนี่ยก็ได้ถวายเสียงผลงานเพลงฮิตพันปีที่รอคอยด้วยนะคะ
และนอกจากจะมีพิธีบวงสวงแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ดิฉันฟังแล้วตกใจมากก็เลยก็คือ
งานอภิเษกสมพงศ์คนกับพญานาคค่ะคุณผู้ชม

ใช่เป็นงานอภิเษกสมพงศ์

นี่ไงคือต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ในงานแต่งขององค์พญานาคชื่อว่า
พ่อพญานาคาตัดเพชรนาคานคราช

ใช่ค่ะกับพระนางแก้วคำกองซึ่งเป็นมนุษย์ด้านซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม
ถือเลิกดีสิบสี่กุมภาพันธ์เข้าพิธีอภิเษกสมพงศ์
พร้อมกับจัดงานบวงสวงแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ
งานนี้มีตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
จะเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมจับตาดูกันให้ดีเห็นไหมพี่แจ๊ค เก้าศูนย์หก

แต่บางคนเขาบอกเลขเก้ากับเลขหกเนี่ยบางทีมันก็เป็นเลขเดียวกันอ่า
ส่วนเลขปิงปองที่พระนางแก้วคำกองจำได้ก็คือ
จับได้ก็คือ มีเลขหนึ่งแล้วนะมีเลขหนึ่งแล้วนะ อีกตัวหนึ่งเลขห้าสรุปคือห้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปังปังกันทั่วหน้านะวันนี้เราจัดตัวเลขให้แบบเต็มเต็ม
ใครไม่ดูบันเทิงไทยรัฐวันนี้ถือว่าพลาดนะ
เพราะยังมีต่อค่ะไปต่อกันที่พี่เจมส์เรืองศักดิ์กับภรรยาครูก้อย
นี่เลยเดินทางลงใต้ไปที่วัดเจดีไอ้ไข่
ไปทำอะไรไปแก้บนถวายไก่คู่ตัวใหญ่ พร้อมจุดประทัดสองล้านนัด
โอ้ มายก็อด เยอะมากนะคะหลังจากที่ขอพรขอโชคขอลาภได้สำเร็จแล้ว
แน่นอนค่ะว่าตัวเลขเราก็มีให้ติดตามเหมือนกันซึ่งเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ผ้าแดงเขาเขียนว่าหวดใช้แล้วก็มีตัวเลขสามห้าสองข้างล่างเขียนว่าเจ็ดสี่สี่มาอีกแล้วแม่
แล้วแต่ใครจะชื่นชอบแล้วกันนะคุณผู้ชมนะส่วนคนนี้ขอเข้าวงการเลี้ยงน้องกระดิ่ง
เพื่อขอโชคลาภอีกสักคนนะคะสำหรับพี่ก๊อฟเบญจพลค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องกระดิ่งก็รู้งานมากๆเลย
เพราะว่าวันนี้เนาะสลากินแบ่งรัฐบาลออกน้องกระดิ่งที่พี่ก๊อฟเลี้ยงเอาไว้ทำการคุยตัวเลขออกมาให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วจ้า
พี่ก๊อฟก็โอ้ยใจดีไม่เก็บเอาไว้ลุ้นคนเดียวนะคะเอาคลิปมาฝากชาวเน็ตด้วยค่ะ โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าเลขพี่กระดิ่งมาแล้วน่ารักมาก ค่ะ
เบาได้เบานะทุกคนไม่รับประกันความเสี่ยงขอให้โชคดีทุกคนนะเลขที่พี่กระดิ่งคุยขึ้นมาก็คือ
เบาได้เบาอย่างที่พี่ก๊อฟเขาบอกนะคุณผู้ชมนะยังยังไม่หมดค่ะขอพาไปส่องตัวเลขจากนักแสดงสายหาคุณแม่รัศมีแคของเรานะคะ
ด้านล่างมีเลข๕๖๙นะชอบตัวไหนก็จัดไปแล้วกันนะฮะแต่ว่าระวังเงินในกระเป๋าด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะวันนี้มันงวดกลางเดือนนะใช้เงินก็ไปอีกแล้วใช้ชีวิตต่อไปอีกประมาณ๒สัปดาห์

เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วย
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์